คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี
คำถามแบบนี้เลยค่ะทำแค่นี้ถึงขั้นต้องยิงกันเลยเหรอ
ทำแบบนี้แปลว่าให้เบาเสียงหน่อย
คือเป็นเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมครับ
เจ้าของร้านขายข้าวต้มที่ปฐุมธานีเดินไปบอกเจ้าของร้านขายเบียร์ค่ะ
บอกว่าเบาเสียงดนตรีลงหน่อยจะหลับจะนอน

ปรากฏว่าเจ้าของร้านขายเบียร์ค่ะไม่พอใจเดินกลับมาเลยค่ะ
มาใช้กระสุนนะคะสาดเข้าไปในร้านขายข้าวต้ม
แต่เจ้าของร้านขายข้าวต้มบอกว่าเคราะห์ดีมาก
สาดกระสุนไปหกนัดรัวแล้วระยะเผาขน
แต่ปรากฏว่าเจ้าของขายข้าวต้มเจ้าของร้านขายข้าวต้มได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ยังคงให้ข้อมูลกับเราได้ด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณร้านขายข้าวต้มหมู่สิบสาม
ภายในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นร้านเปิดติดกันนะคะ
ภายในร้านขายข้าวต้มเนี่ยเราไปตรวจสอบพบคราบเลือดค่ะ
เต็มอยู่ที่พื้นเลยนะคะแล้วก็ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่หน้าร้านจำนวนหกปลอกเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนคนเจ็บเนี่ยมีหนึ่งคนชื่อว่านายเด็ดแก้วมาลุนอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านขายข้าวต้มถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
เข้าที่ขาทั้งสองข้างและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ
ทีนี้คนก่อเหตุก็คือนายวุฒิเลิศพลเขตอายุห้าสิบปี
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
นายวุฒิเลิศมือปืนเป็นเจ้าของร้านขายเบียร์

ทีนี้เราไปสอบถามภรรยาของคนเจ็บชื่อว่านางจูมทองแก้วมาลุน
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ ร้านขายเบียร์ที่อยู่ติดกัน
เขามีการจัดโปรโมชั่นเบียร์ก็มีการจ้างวงดนตรีมาเล่น
เล่นจนถึงสี่ทุ่มแต่พอสี่ทุ่มจบปุ๊บปกติ
เขาก็เคยจ้างมาแบบนี้สี่ทุ่มจบเมื่อก่อนนะก็คือเลิก
แต่ปรากฏว่า วันเกิดเหตุสี่ทุ่มแล้วก็ไม่เลิก
ทางร้านมีการจ้างให้วงดนตรีเนี่ยเล่นต่อ ส่งเสียงดังมาก
สุดท้ายแล้วสามีก็คือคนเจ็บนั่นแหละทนไม่ไหวกับเสียงดัง
เดินไปที่ร้านขายเบียร์เลยค่ะแล้วทำสัญลักษณ์มือบอกว่า
ให้ลดเสียงลงหน่อยเพราะว่าดึกแล้ว
ฝ่ายภรรยาของผู้บาดเจ็บยืนยันเลยนะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้มีการพูดจาต่อว่าไม่ได้มีการทะเลาะวิวาท
หลังจากที่ไปบอกเสร็จก็คือทำลักษณะภาษาใบ้ภาษามือค่ะ
บอกว่าให้เบาเสียงลงหน่อยพอบอกเสร็จปุ๊บ
ก็เดินกลับมาที่ร้านขายข้าวต้มมาล้างจาน
ไม่นานนักค่ะคนก่อเหตุถือปืนมาเลยค่ะ
โวยวายที่หน้าร้านขายข้าวต้ม
คือภรรยาบอกว่าแม้ว่าตัวเองจะพยายามที่จะเข้าไปห้ามปลามแล้ว
ลูกน้องขอให้ลูกน้องฝั่งผู้ก่อเหตุ
มาช่วยเอาตัวออกไปก็แล้วแต่ไม่สำเร็จนะคะ กลัวเหมือนกันมีสองคนเอง แล้วก็ไม่มีอาวุธอะไรเลยไงเพราะเขามีปืน เออไม่ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาขนาดนี้เลยนะแค่ไป
แกก็เดินไปบอกเขานั่นแหละบอกว่ามันดังเกินก็บอกว่าแค่บอกให้ผ่อนลงหน่อยแกก็เดินมานั่งอยู่กับลูกค้าเหมือนเดิมแหละไม่ได้ ไม่ได้ร้องตะโกนบอกว่าอ้าวมึงเปิดเสียงดังอย่างนี้ไม่ได้พูดนะ แกยกมือใส่หูว่ามันดังเกินแกก็เดินมาก็เห็นแกไปอยู่ ยกยกมือแค่นี้แหละ
ก็เลยบอกว่าอย่าไปพูดอย่าไปพูดอะไรนะ
เขาอยากเปิดก็ให้เขาเปิดไปก็บอกเขาว่าไง
แฟนก็ไม่ทำอะไรเขาก็เงียบอยู่แล้วเขาก็
ถึงเวลาก็ปิดร้านธรรมดาก็ไปล้างถ้วยล้างชาม
ก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาแบบนี้ไง
ก็ไม่คิดว่าเขาจะอาฆาตแค้นขนาดนี้ไง
ส่วนคนเจ็บค่ะคุณผู้ชมนั่นนะคะยืนอยู่อะค่ะ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคนนี้ค่ะคือคนเจ็บ
เพราะดีมากได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
คุณโดนเข้าไปหกนัดระยะเผาขน
โดนแค่นี้เขาบอกว่าสงสัยว่าดวงยังไม่ถึงคาด
เขาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่า
คนก่อเหตุมาทำแบบจะมาทำแบบนี้เพราะว่าตอนที่เดินไปขอเนี่ยก็ขอกันดีดี
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหาเรื่องแต่ก็ยอมรับนะคะว่าตัวเขาเองกับคนก่อเหตุเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากันมาบ้างแล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจ
ก็คิดว่าต่างคนต่างทำมาหากินเนี่ยนะคะ ผมก็เลยเดินไปเดินไปแล้วผมผมก็เลยบอกว่า
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ลูกค้าเขาก็เต็มอยู่นั่นใช่ไหม
ลูกค้าก็กินเหล้าเป็นธรรมดามาปกติเขาบางทีก็ลูกค้าดิ

ถือว่าเป็นดวงอยู่ผมคิดว่าดวงนะเพราะว่ามันมันยิงตั้งหลายนัดระยะทาง
ระยะนี้มันมันใกล้แค่ สามสี่ เมตรเองอะ
คิดดูว่ากระสุนเนี่ยตรงตรงที่ ฝากั้นรถเข็นผมน่ะเห็นไหมทะลุตั้งสามแผ่น
แล้วรถเข็นผมตรงนั้นก็ทะลุยันมามาโดนบ้านหลังข้างเคียงเนี่ย
นี่ค่ะคนเจ็บได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนคนนี้ค่ะก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นบุคคลที่สามคือ
คนเจ็บกับคนก่อเหตุเขามีเรื่องกันมาก่อนถูกไหม
เราก็มาถามต่อถามเพื่อนบ้านซึ่งเป็นบุคคลที่สาม
ว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าวันคืนเกิดเหตุมันเสียงดังจริงไหม
เพื่อนบ้านซึ่งก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
หลายคนเลยค่ะยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
คืนเกิดเหตุมีการแสดงดนตรีเสียงดังจริง
ที่ผ่านมาร้านขายเบียร์เนี่ยก็มีการจัดโปรโมชั่นเบียร์แบบนี้
แต่ก็ไม่ได้มีการส่งเสียงดังขนาดนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการหยุดแสดงสักประมาณสี่ทุ่ม
แต่ครั้งนี้สี่ทุ่มแล้วก็ยังไม่หยุดแล้วก็เสียงดังมาก
ที่สุดแล้วค่ะตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนก่อเหตุ
ก็คือข้อหานักเลยนะพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้โทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหายังคงให้การวกวนแล้วก็ปฏิเสธ
ข้อหาพยายามฆ่าหลังจากนั้นตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปค่ะ